เมื่อวานนี้คือผมเนี่ยนักข่าวธรรมเนียบรัฐบาล
ผมก็ไม่ค่อยแปลกใจเรื่องการไปเจอตัวเงินตัวทองหรอก
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันรอบธรรมเนียบมันคลองทั้งนั้น

นะฮะแล้วก็ใต้แม้แต่ตึกไทยคู่ฟ้าที่ทำงานนายกล่ะครับ
ถ้าสมมุติว่าไปนั่งตรงรังนกกระจอกตรงนั้นนะนะก๊อปปุ้ย

แต่ที่เป็นข่าวเพราะว่ามันไปอยู่ใต้ท้องรถประจำตำแหน่งของ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณสิครับ
แล้ววันนี้เมื่อวานอะนะ คือเขามีการนายกแจ้งต่อที่ประชุมเรื่องของการจะปรับคณะรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลอยากปรับใช่ไหมอยากปรับเสนอมา
นะเดี๋ยวจะตัดสินใจให้ นี่คือทะเบียนรถเมอร์ซีเด
เจ็ดกไก่รอเรือเก้าสามศูนย์สองเป็นรถประจำตำแหน่งของพลเอกนี่มันมันมันมันย้ายแล้วนะฮะจากรถพลเอกประวิตรนะฮะนะครับไปที่รถของทหารนะครับที่เป็นรถนำนะครับที่จอดอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะฮะ
ก็คือมันไปแอบอยู่ตอนแรกเนี่ยพลขับอะต้องเอาไม้ไปเคาะเคาะไล่เคาะไล่เคาะไล่นะครับมันก็เลยย้ายไปอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งเนี่ยทะเบียนศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้านะครับเป็นรถนำขบวน
เดี๋ยวจะพิจารณาให้นะครับก็มีการตีความกันไปต่างนานาแล้วครับ
แล้วก็รถนำขบวนศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคกันนะฮะ
นักข่าวธรรมเนียบเอ่ยคนที่อยู่ที่นั่นเอ่ย ก็คืออย่างที่บอกไปแหละครับ
คือตรงนั้นเนี่ยสมัยที่ผมยังทำข่าวอยู่เวลาจะขึ้นรถกลับบ้านกับสถานีนะ
บางทีเนี่ยมันมารอส่งด้วย เต็มไปหมดแล้วครับนะฮะ ค่ะ

ไม่คือพี่ไม่สนิทกับมัน